คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องของการศึกษากันบ้างนะครับ
มูลนิธิไทยรัฐจัดโครงการต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นสองแล้วฮะ
เพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนติดตามได้จากรายงานของเรา
โครงการต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่สอง
ดำเนินโครงการต่อเนื่องจากรุ่นที่๑

มูลนิธิไทยรัฐได้ต่อยอดโครงการต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่สอง
เพื่อขยายสู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีก สิบสาม แห่ง
โดยให้แต่ละกลุ่มโรงเรียนคัดเลือกโรงเรียนกลุ่มละหนึ่งโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ
พร้อมจัดสัมมนาสร้างความเข้าใจ
โครงการต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่สอง
ประกอบด้วยผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือก
หลังรุ่นแรกมีโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้า แห่ง
ซึ่งได้รับการประเมินจากคณะกรรมการการประเมิน
ที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
และผ่านการประเมินรับรองในระดับดีเยี่ยม
คือการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยเอ็ด โรงขณะนี้
ก็คงไม่สามารถจะทำให้มันพัฒนาไปพร้อมกันได้
เพราะฉะนั้นเราก็ทำต้นแบบขึ้นมาก่อนนะครับ

ทุกโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับเรามีหลักสูตรพิเศษเข้าไปสองหลักสูตร
คือหลักสูตรพลเมืองดีกับหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
ซึ่งเน้นเรื่องการรู้เท่าทันสื่อ
ต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเป็นกระบวนการพัฒนาโรงเรียน
เด็กและเยาวชนให้มีประสิทธิภาพ
นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาการประกันคุณภาพการศึกษา

เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย
ใช้กระบวนการเรียนและกิจกรรม
ในเชิงปฏิบัติการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตสาธารณะ
เพื่อที่จะให้ ทุกโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ
มุ่งสอนคนดีมีคุณธรรม จริยธรรม
ซึ่งเรามีกรอบแนวคิดว่าทุกโรงเรียนนั้น
ผู้บริหารคณะครูและนักเรียน
จะต้องเป็นคนดีของสังคม
เรามุ่งเน้นที่ความเป็นพลเมืองดี

ดังนั้นเนี่ยการมุ่งเน้นในการที่จะพัฒนาระเบียบวินัย
คุณธรรมจริยธรรมความสามารถในการที่จะคิดวิเคราะห์
การเสพสื่อการที่จะนำเสนออะไรต่างๆนี้
จะต้องปลูกฝังให้ลงไปสู่ตัวของนักเรียน

ให้นักเรียนสามารถแสดงคุณลักษณะที่พึงประสงค์

การดำเนินการในเรื่องของมูลนิธิไทยรัฐต่อโครงการนี้
จุดเน้นที่สำคัญคือความเป็นคนดีมีวินัยของนักเรียนครับ

จะเป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบในการจัดการศึกษา

เพื่อการเรียนรู้สื่อมวลชนศึกษา
มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี
มีวินัยภูมิใจในชาติ
สามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัด
และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว
ชุมชน สังคม และประเทศชาติ
พัชรวรินทร์พัชรปภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน